ความสงบแห่งชาติมีการประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

กลางจังหวัดราชบุรีครับ เป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมงนะคะที่รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่มายัง

ยึดคืนพื้นที่สปกรในสามจังหวัดค่ะ

แล้ววันนี้นะคะก็นับเป็นข่าวดีของชาวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ที่จะมีการจัดสรรที่ดินสอปกให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
คาดว่าจะมีประชาชนได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครอบครัวค่ะ
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน
ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

พร้อมรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานของสปก.ทั้งสามจังหวัด
คือกาญจนบุรี ราชบุรี และประจวบคีรีขันธ์
ล่าสุดผลการดำเนินงานของสามจังหวัดนี้นะคะ
มีในพื้นที่กรณีที่หนึ่งจำนวน ยี่สิบหก แปลง
เนื้อที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่
แบ่งเป็นจังหวัดกาญจนบุรี สิบหก แปลง
เนื้อที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสาม ไร่
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนึ่งแปลงเนื้อที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด ไร่
และจังหวัดราชบุรี เก้า แปลงเนื้อที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ไร่
ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวมีการนำไปปลูกพืช
แล้วก็ปล่อยลกล้างไปจนถึงเป็นสนามกอล์ฟไมด้า

ทั้งนี้มีผู้ยื่นคัดค้านแล้ว เก้า แปลง

เป็นเกษตรกรลายย่อยรวม หนึ่งร้อยห้า ราย
จะตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันค่ะ

ทั้งหมดก็ได้ดำเนินการติดป้ายประกาศ

นะครับแล้วก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้

ครับคือที่จังหวัดกาญจนบุรีที่

ที่ยึดคืนได้ในจังหวัดกาญจนบุรี

ทางสปกรได้วางแผนจัดสรรที่ดินข้างต้น
ให้เกษตรกร หนึ่งร้อยสี่สิบ ครอบครัว
แบ่งเป็นพื้นที่พักอาศัยครอบครัวละหนึ่งไร่
พื้นที่ทำกินครอบครัวละ ห้า ไร่ สองงาน
พื้นที่แปลงรวม สองร้อยสี่สิบสอง ไร่
พื้นที่สหกรณ์ สามสิบเก้า ไร่
พื้นที่ร้านค้าชุมชน ห้าสิบเจ็ด ไร่
และเป็นพื้นที่แหล่งน้ำต่อไปค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จะเดินทางไปยังอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะ

ในการปลูกสับปะรดปัตตะเวียบนพื้นที่สปกด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมัวคาธนทีวี
รายงานจากศาลากลางจังหวัดราชบุรีค่ะ